ไปดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อล่าสุดที่มีการแถลงออกมาวันนี้จากทางสบค.
เนี่ยนะคะ สิบเจ็ด รายที่มาเจอเชื้อทั้งหมดเดินทางกลับจากต่างประเทศทั้งหมดด้วยนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ระบุว่าผู้ป่วยใหม่ใน สิบเจ็ด รายวันนี้เดินทางกลับจากต่างประเทศแล้วก็กักตัวอยู่ที่กักกันของรัฐ
ตรวจเชื้อครั้งแรกไม่พบแต่มาติดเชื้อในช่วงการตรวจครั้งที่สองนะคะ
จำนวนนี้แบ่งเป็นผู้เดินทางกลับจากคูเวต สิบสาม ราย กาตาร์ สอง ราย ซาอุดิอาระเบีย สอง ราย
ขณะเดียวกันในวันนี้ไม่มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นและไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดยังอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย กับอีกหนึ่งราย กลับบ้านไปแล้ว สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด ราย อยู่โรงพยาบาล เจ็ดสิบห้า ราย เสียชีวิตสะสม ห้าสิบแปด ศพ
มาตรการผ่อนปรนระยะที่สี่ในกลุ่มสีแดงจะเป็นกิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงนายแพทย์ทวีสินบอกว่าต้องร่วมหารือกับผู้ประกอบการต่างๆหาแนวทางปฏิบัติ สิบสอง กิจกรรมอาทิสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะสถานบริการอาบอบนวดการจัดคอนเสิร์ตงานอีเวนต์สวนสนุกสวนน้ำโรงเรียนสถาบันการศึกษา สถานรับเลี้ยงเด็กและส
ดูแลผู้สูงอายุแบบรายวันอุทยานแห่งชาติสถานที่ออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ยนะคะที่อาจจะเปิดสำหรับการฝึกซ้อมหรือว่าการแข่งขันเพิ่มเติม ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวจะดูก่อนมาตรการป้องกันเป็นอย่างไรและจะเปิดได้อย่างไรในระยะที่ สี่นะคะ อืม